คุณผู้ชมคะมาติดตามไลฟ์สไตล์ของแม่อ้ำพัชราภาซุปตาเบอร์หนึ่งบ้านเรากันหน่อยนะคะ
ตาคนสวยของเราร่วมรณรงค์อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเช่นกันนะคะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเจ้าตัวจะโพสต์ภาพอาหารเมนูหลากหลาย
จากร้านดังที่ส่งมาให้รับประทานในช่วงที่ต้องอยู่บ้าน
จากจะเป็นไอเดียให้หลายคนได้ลิ้มรสอาหารแล้วเนี่ย
ก็ยังขอกระซิบบอกเหล่าแฟนคลับให้ได้ยิ้มตามกันสักนิดนึงนะ
ว่าร้านอาหารทุกร้านที่ส่งมาให้สาวอ้ำในช่วงนี้เนี่ย
เจ้าตัวลงโปรโมทให้ฟรีนะคะ
เพราะอยากจะช่วยเหลือธุรกิจเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารให้มีรายได้

เรื่องความใจบุญของเธอคนนี้ไม่เป็นสองรองใคร
ยังคงร่วมบริจาคให้กับหลายหน่วยงานแบบเงียบอยู่เสมอ
รวมถึงหากเห็นใครเข้ามาโพสต์ขอความช่วยเหลือในไอจีส่วนตัว
ถ้าเธอตรวจสอบแล้วว่าเดือดร้อนจริง
เจ้าตัวก็พร้อมที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือทันทีนะคะ

ขนาดนี้ทำไมวิกฤตโควิดสิบเก้าไม่ไปช่วยเหลือ

บางคนอาจจะช่วยเหลือแต่เขาไม่ออกสื่อก็ได้

การช่วยเหลือก่อนหน้านี้มีเยอะแยะมากมายให้เราได้ เห็นอยู่แล้ว นะ ใช่ ค่ะ